เขามีการสนที่กำลังกันต้องซ้อนแผนเลยแหละ

มาเรียกค่าคุ้มครองกับโกสร้าง

แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย

นี่ส่งจดหมายมาให้โกสร้างเลย

บอกว่าเป็นข้อหนึ่งให้นำเงินมาไว้ที่จุดนี้

ให้รู้กันแค่สองคนตามจดหมายเท่านั้น

ทำตามโดยไม่มีข้อตุกติก
และข้อสี่หากตุกติกแม้แต่นิดเดียว
คนในครอบครัวของคุณเนี่ย
จะมีอันตรายถึงชีวิตทรัพย์สินและธุรกิจของคุณจะเสียหาย
ลงท้ายไว้หวังว่าจะไม่เอาชีวิตลูกเมียแม่และตัวคุณเองมาเสี่ยงตายนะ

นี่คือคำขู่ค่ะจดหมายทั้งหมดเป็นหน้ากระดาษแบบนี้
ทีนี้ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดตรัง
ก็เลยสนที่กำลังกองปราบมากันสามสิบกว่านาย
ก็ต้องวางแผนแหละไปปิดล้อมจับกลุ่ม
คนที่เรียกค่าคุ้มครองจากโกสร้าง
หรือว่านายชำนาญลีลาโกศิษนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยตำรวจจับกลุ่มได้นะจับได้สองคนแต่หนีคนนึง
สองคนที่จับได้เนี่ยคือนายสันตินนท์ศรีจันทร์หรือว่านายนนท์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
กับนายวีรวัตรคงสุดรู้อายุสามสิบเก้าปี
ส่วนคนที่หนีเนี่ยคือนายจำลองนกศรีแก้วอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
เพราะอะไรล่ะโกซ่างเอาจดหมายเมื่อกี้ใจความในจดหมาย
คุณสืบสกุลเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วเอาซองกระดาษน้ำตาลอะ
ไปแจ้งตำรวจแล้วก็เปิดให้ดูว่าคุณตำรวจดูสินี่จดหมาย
ข้างนั่นน่ะไม่ใช่ปากกานะแต่เป็นกระสุนปืน
ลูกปืนเอามาขู่ไว้ด้วย ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกอะ
คนร้ายเอาซองจดหมายน้ำตาลมาเหน็บไว้ตรงหน้าประตูบ้านของโกสร้าง
แล้วทีนี้คำขู่มันเรียบร้อยหมดเลยถ้าเกิดตุกติกเนี่ย
ลูกเมียอาจจะตายธุรกิจอาจจะเสียหาย ทีเนี้ยค่ะ ครับ
กลุ่มคนร้ายโทรเข้ามาโทรมาหาภรรยาของโกสร้าง
แล้วก็นัดมารับเงินกันที่ริมถนนเขาจำปาทางเข้าสำนักสงฆ์ถ้ำเจ้าเกต
ทีนี้พอตำรวจรู้ทั้งหมดเนี่ยวางแผนปิดล้อมค่ะแล้วตำรวจเขาไปเอาตังค์มานะ
แต่ไม่ใช่ตังค์จริงนะคุณผู้ชมไปเอาแบงค์กาโม่มา
แล้วก็ให้ลูกชายโกซ่างเนี่ยไปมอบให้ตามจุดที่คนร้ายนัดหมายนี่นี่
อันนี้ตอนที่เตรียมเงิน เสร็จแล้วปั๊บถึงเวลา
ฝั่งนายวีรวัตรกับนายสันตินนท์แก๊งคนร้ายเนี่ยขับรถมานะ
จอดรถหยิบถุงเงินไปตรวจนับตำรวจกรูไปจับเลยค่ะ
จับตัวได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนายสันตินนท์นะ
ตำรวจไปจับกุมได้ที่บ้านพักคือตอนแรกที่จับจับวีรวัตรได้ก่อน
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวนายวีรวัตรที่จับได้ที่บ้านพักอำเภอห้วยยอด
ไปชี้จุดที่เกิดเหตุไปดูเลยแต่ละจุดที่มีการวางแผนกันทำยังไง
แล้วก็ตรวจค้นภายในร้านคาราโอเกะของเมียซึ่งเป็นภรรยาน้อยของนายวีรวัตรด้วย
แล้วดูสิเจอกระสุนปืน ไปพบอาวุธปืนอะไรต่างนานานะ
ใช่ค่ะแล้วมันมีจังหวะนี้ที่จะให้คุณผู้ชมดู
นายวีรวัตรเนี่ยขอตำรวจนะขอร่ำลาเมียสารภาพผิด
แล้วร้องไห้กันทั้งสองฝ่ายเลยอยากให้ดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
โอ้โห ทีนี้ก็ต้องเค้นสิเนาะ
ใช่ค่ะแล้วจังหวะที่กอดเมื่อกี้คือเป็นภรรยาน้อย
เพราะว่าตอนนั้นคือภรรยาหลวงไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง

ตำรวจต้องเค้นสอบเลยฮะว่าทั้งนายวีรวัตรและนายสันตินนท์เนี่ย
วัตถุประสงค์อะไรถึงไปเรียกค่าคุ้มครองของโกสร้าง

จำลองคืออีกคนนึงที่ตอนนี้กำลังหนีอยู่นะคะ
จะเรียกค่าคุ้มครองทั้งชีวิตและทรัพย์สินกับโกสร้าง
ตัวนายจำลองเนี่ยเขาเคยเป็นอดีตลูกน้องของโกซ่าง

ทีนี้เขาก็วางแผนกันตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมา

เขียนจดหมายเรียกค่าคุ้มครองที่เขากอดกันเมื่อกี้ค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยกันตัวเอาไว้
กันตัวภรรยาน้อยของนายวิรวัตรนะว่าเป็นพยาน
ลายมือในจดหมายคือลายมือของภรรยาน้อยเนี่ยเหรอ?
ใช่ค่ะเขียนมาเต็มหน้ากระดาษเนี่ยค่ะ

ทีนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำผู้ต้องหา

ที่เคยเป็นอดีตลูกน้องของโกซ่างเนี่ยนะคะครับ